คดีค่ะที่ต้องช่วยกันค่อยแกะปมแกะปมแกะปม
เพื่อหาสาเหตุและหาคนก่อเหตุนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะพ่อแม่ลูกถูกยิงตายอยู่ในบ้าน
แล้วลักษณะการยิงเนี่ยนะคะเป็นการยิงเจาะหัวทีละนัดทีละนัดทีละนัดอย่างเงี้ยสามคน
พ่อเนี่ยพบเป็นศพอยู่ที่ห้องรับแขกด้านล่างแม่อยู่ในห้องนอนลูกสาวก็อยู่ในห้องนอน
ตอนที่ไปพบศพเนี่ยนะคะก็คือเพื่อนของพ่อเนี่ยค่ะเห็นว่าเออไม่ไปทำงาน
ตามหาไปตามหาที่บ้านเข้าไปปุ๊บโอ้โหเห็นว่าถูกยิงเสียชีวิต
พ่อแม่ลูกเลยนะคะสามศพเลยอะค่ะเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่าได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืน
ดังขึ้นวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนแต่เพื่อนบ้านบอกว่าคิดว่าเป็นเสียงพลุเสียงประทัด
ไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนครับก็เลยไม่รู้ว่ามีเหตุยิงกันจากที่เจ้าหน้าที่เข้าไปที่จุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็บอกสอดคล้องกันกับที่เพื่อนบ้านได้ยินเสียงปืนเพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าที่พบศพเนี่ยค่ะคาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสามวัน
ปืนที่ก่อเหตุก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะตอนนี้ลักษณะของศพเนี่ยไม่น่าจะใช่การฆ่าตัวตาย
ไม่น่าจะใช่การทะเลาะกันแล้วฆ่ากันเองน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรม
ตอนนี้คนที่ตำรวจอยากได้ตัวมากที่สุดก็คือ เพื่อนชายคนสนิทของลูกสาวอะค่ะคนนี้แหละ
ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาอะไรนะแต่ตำรวจบอกว่าอยากได้ตัวมาสอบปากคำ
เหตุการณ์นี้นะคะเมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้ค่ะตำรวจสภบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงรายได้รับแจ้ง ว่าพบศพสามศพอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ
บ้านเลขที่สามศูนย์เจ็ดหมู่สามตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เป็นบ้านเดี่ยว ชั้นเดียว
อยู่ริมถนนในหมู่บ้านค่ะเนื้อที่ประมาณหนึ่งงานนะคะก็มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ
ล้อมไปด้วยบ้านเรือนของคนในหมู่บ้าน คนก็ไปดูกันเยอะเลยนะคะ
พอรู้ข่าวว่ามีคนตายอยู่ในบ้านหลังนี้สามศพพ่อแม่ลูกเจ้าหน้าที่ก็กันคนออกเนี่ยค่ะ
ก็เอาเนี่ยมาขึงมากั้นเอาไว้ พอเปิดประตูด้านหน้าที่กั้นเป็นห้องรับแขกเนี่ยค่ะ
สภาพคือขึ้นอืดแล้วอะค่ะอย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่คาดว่าเสียชีวิตไม่น้อยกว่าสามวัน
ในห้องนอนใหญ่พบศพแม่ค่ะนางนัชชากิมศรีอายุห้าสิบเอ็ดปีภรรยาของนายอุดมก็ขึ้นอืดเหมือนกัน
และพบศพลูกสาวค่ะนางสาวสวรสกิมศรีอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
เสียชีวิตบนเตียงในห้องนอนของตัวเองสภาพเหมือนกันเลยก็คือขึ้นอืดแล้ว
เจ้าหน้าที่ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับนักข่าวนะคะก็มีการเรียกกู้ภัยสมาคมสิริกรบรรเทาสาธารณภัยรับศพไปตรวจพิสูจน์
แผนกนิติเวชโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้วก็ปิดล็อกพื้นที่อะค่ะ
เราจะทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะว่าคาดว่าลักษณะการก่อเหตุการเกิดเหตุมันจะเป็นแบบนี้
เพราะว่าเบื้องต้นนะคะตำรวจให้ข้อมูลบอกว่าคาดว่าคนร้ายน่าจะเข้าไปในบ้านหลังนี้ ช่วงกลางดึกค่ะ
แล้วก็ไปเจอพ่อนอนตะแคงอยู่บนเตียงไม้ในห้องรับแขกครับ
คนร้ายใช้ปืนจ่อยิงที่ไทยทอยหนึ่งนัดเสียชีวิตทันทีที่จุดนี้นะคะ
คนร้ายจ่อยิงพ่อเสร็จไปห้องนอนแม่ แล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกันจ่อยิงเข้าที่เบ้าตาขวาเสียชีวิตไปอีกหนึ่งคน ครับ
สุดท้ายคนร้ายใช้ปืนกระบอกเดียวกันกระบอกเดิมไปจ่อยิงที่ลูกสาวที่กกหูด้านขวา
เสียชีวิตไปอีกหนึ่งคนและอย่างที่บอกคุณผู้ชมอะค่ะทั้งสามศพพ่อแม่ลูกเนี่ยนะถูกจ่อยิงเหมือนกับตั้งใจจ่อยิงที่หัว
ทรัพย์ส่งทรัพย์สินก็ไม่ได้มีลักษณะของการปล้นทรัพย์จี้ชิงทรัพย์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม อืมใช่
แต่บ้านเขาเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยตารางวาชาวบ้านเขาก็ได้ยินเสียงสามครั้งก็คิดว่าประทัด
รู้ว่าเป็นเสียงปืน มารู้อีกทีก็เนี่ยฮะวันนี้เพราะว่าทางที่ทำงานเขาเห็นว่าไม่ไปทำงาน

ก็เลยมาตามคุณพ่อกับคุณแม่นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้นะครับทาง นายกเทศมนตรีตำบลบ้านดู่คือนายพัฒพงศ์โพเกตนะครับ
บอกว่านายอุดมเนี่ยที่เป็น คุณพ่อของบ้านเนี่ยนะเป็นสามีด้วยเนี่ยนะครับ
มีอาชีพรับราชการทำงานฝ่ายจัดเก็บรายได้อยู่ที่เทศบาลบ้านดู่
ส่วนภรรยาคือนางนัชชาทำงานอยู่ที่เทศบาลแม่ลาวนะฮะ
ลูกสาวคือนางสาวสาวรสชื่อเล่นชื่อแป้งนะครับ
ได้งานนะฮะที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงราย

ตามรายงานบอกว่าวันนี้ต้องไปทำงานวันแรกด้วยซ้ำนะ
ได้งานเองนะฮะแต่ไม่ทันได้ไปนะครับมาพบเป็นศพเสียชีวิต
ทางนายกเทศมนตรีตำบลบ้านดู่บอกว่า ทั้งสามคนครอบครัวนี้นะครับ
พ่อแม่ลูก เป็นคนมีอัธยาศัยไมตรีดีหมด เป็นมิตรกับทุกคน
ไม่มีปัญหาอะไรกับเพื่อนร่วมงานด้วย ที่มีข่าวว่าทั้งสามคนจะทะเลาะกันเองยิงกันเอง
ฆ่ากันเองในครอบครัวหรือเปล่า เรื่องนี้นะครับทางนายกเทศมนตรีตำบลบ้านดู่
ซึ่งเป็น หัวหน้างานของ ตัวนายอุดมเนี่ยนะครับ ยืนยันว่ารู้จักกับครอบครัวของนายอุดมดี
พ่อแม่ลูกทุกคนเป็นคนดีนะครับชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่น
เชื่อว่าไม่มีเหตุการณ์ยิงกันเองฆ่ากันเองในครอบครัวสามศพแน่
ก็เท่าที่ทราบไม่มีปัญหากับใครนะครับเขาเป็นคนที่ สุขุมนะครับร่าเริง
ก็ไม่ทราบว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นครับ
เขาบ่นอะไรให้ฟังไหมฮะในในระยะหลังนี่มีไหมฮะ
ไม่มีครับเขาเป็นคนล่าเริงครับ แล้วก็ช่วยงานชาวบ้านแล้วก็ทำทำงานที่เทศบาลตามปกติครับ

ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับเพราะว่าไม่มีอะไรกดดันให้เขาต้องทำ
น่าจะมีเรื่องอื่นหรือว่ามีคนมาฆ่าหรือไงครับ ไม่มีปัญหากับใคร ทีมข่าว
ก็ได้ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะคือผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าบ้านอยู่ใกล้กันกับบ้านของผู้ตาย ครับ
แล้วก็รู้จักสนิทคุ้นเคยกับครอบครัวของผู้ตายเป็นอย่างดี
ผู้ใหญ่ศรีสกุลอุดปินอายุห้าสิบสี่ค่ะ บอกว่าสนิทกับครอบครัวนี้นะคะบ้านอยู่ใกล้กันนะคะปกติแล้วครอบครัวนี้เขาจะอยู่กันสองคนสามีภรรยาลูกสาวไปทำงานที่กรุงเทพ
แต่ช่วงหลังสักประมาณเดือนนึงลูกสาวกลับมาทำงานที่บ้านก็ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับลูกสาวของผู้ตายสักเท่าไหร่
แต่ตัวผู้ตายที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ยค่ะเป็นคนอัธยาศัยดีมาก
ชาวบ้านในพื้นที่รู้จักเป็นคนชอบช่วยเหลืองานในหมู่บ้านไม่ว่าใครจะเป็นอะไรเนี่ยเขาช่วยหมดเลยนะคะ
ส่วนประเด็นการเสียชีวิตไม่เชื่อว่าจะเป็นการฆ่ากันเองเป็นการฆ่าตัวตาย
เพราะว่าตัวพ่อค่ะที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคนดีมากแล้วในครอบครัวเขาไม่เคยทะเลาะไม่เคยมีปากเสียงอะไรกันมาก่อน
ก็เลยมั่นใจว่าถูกฆาตกรรมแน่ๆส่วนคนฆ่าจะเป็นใครผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เป็นคนดำเนินการนะคะ
ประมาณเที่ยงคืนกว่า ได้ยินว่าได้ยินเสียงปืน นะฮะพอดีเป็นเด็ก
ก็ไม่มีเสียงตอบก็นึกว่าไปทำงานเหมือนปกติ
เขามีศัตรูที่ไหนหรือว่ามีคู่
ครับไม่มีเพราะว่าแกเป็นคนนิสัยดี
ไม่มีอะไรที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับครอบครัวนะครับ
นี่ค่ะคือเขาก็ยืนยันว่าครอบครัวนี้เป็นคนดี

แต่ชาวบ้านเขาก็พูดกันว่าจะเป็นฝีมือของผู้ชายคนหนึ่งหรือเปล่า
ที่มาติดพันธุ์ลูกสาวของบ้านอยู่

แล้วมีข่าวว่าทางคุณพ่อคุณแม่เองก็ไม่ค่อยจะพอใจมากนัก
สำหรับผู้ชายคนนี้ที่ลูกสาวจะคบหาดูใจด้วย
เนื่องจากดูแล้วเป็นคนแบบอารมณ์ร้อนขี้โมโหเนี่ยนะฮะตรงนี้เดี๋ยวต้องให้ตำรวจเขาตามอีกทีหนึ่ง

แต่ถ้า ฟังจากทางเพื่อนบ้านนะครับที่ทีมข่าวของเราได้ไปคุยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือภาพของน้องแป้งลูกสาว
เพื่อนบ้านบอกว่าพ่อแม่ลูกสามคนนี้ยืนยันว่านิสัยดีจริงๆนะครับนิสัยดีจริงๆนะ ชอบออกกำลังกายทำบุญไม่เคยทะเลาะอะไรกับใคร
คืนวันพระรหัสสบดีที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนี่น่าจะเป็นคืนสุดท้ายที่เพื่อนบ้านเขา เห็นความเคลื่อนไหวของบ้านหลังนี้นะครับ
ตอนเกือบเกือบเที่ยงคืนเนี่ยอย่างเพื่อนบ้านท่านนี้บอกกับทีมข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าตอนนั้นนอนอยู่ในบ้าน ได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้นสามนัด
แต่ไม่ได้คิดอะไรมากมันเที่ยงคืนแล้วไงก็คิดว่าน่าจะเป็นเสียงประทัด
เนื่องจากบ้านของผู้ตายเองเขาก็เคยจุดประทัดนะครับ แล้วตั้งแต่คืนวันนั้นนะ เที่ยงคืนยี่สิบแปดพฤศจิกายนพฤหัสใช่ไหม ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ไม่เห็นบ้านนี้เลยนะไม่เห็นบ้านนี้ออกมาเลยแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรไงจนวันนี้ที่ทำงานเขามาตามค่ะ ค่ะ

อืม มันก็เกินรับเกินปีที่ไง อ๋อ กี่วันละ เขามาหูนี่ก็ตกใจเออจะหรือเนาะ

หมาอยู่บ้านอะไรไหมของก็ไม่รู้นะ

บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย
เห็นก็คือเห็นลูกสาวของบ้านเนี่ยออกไปเที่ยวกับแฟน
แล้วก็ไม่เห็นอีกเลยทีนี้ก็ไม่เห็นคนในบ้านอีกแล้ว
พฤศจิกายนนะคะครับโพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้เป็นภาพ
แล้วก็ปักหมุดไปเที่ยวที่สิงปาร์คจังหวัดเชียงราย
พร้อมกับเพื่อนรวมสี่คน ภาพนี้ค่ะ อืม
แล้วก็มีข้อความว่าที่เหลือรีบมานะจ๊ะ
ตอนนี้รออยู่ที่นี่แล้วอ๋อนี่ครับจากภาพนี้ที่เป็นภาพสุดท้าย
โพสต์สุดท้ายของน้องแป้งลูกสาวเนี่ยนะคะ
เพื่อนก็พอรู้ข่าวว่าถูกยิงตายตายยกครัวพ่อแม่ลูกเนี่ย
ก็เลยมาโพสต์ใต้ภาพนี้ด้วยมาแสดงความคิดเห็นใต้ภาพ
หลับให้สบายขอบคุณที่ได้ทำอะไรด้วยกันหลายอย่าง
ขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดีเป็นนางฟ้าข้างบน
ขอให้ใครที่ทำอะไรไว้ให้รับผลกรรมโดยเร็ว
ดังนั้นข้อมูลก็ค่อนข้างสอดคล้องกันนะคะว่า ครับ
พฤศจิกายนได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืน
เพื่อนบ้านเห็นเป็นครั้งสุดท้ายก็คือยี่สิบแปดพฤศจิกายน
และโพสต์สุดท้ายก็คือเนี่ยวันเดียวกัน ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
เป็นโพสต์ของผู้ตาย ในเฟซบุ๊กนะคะ
ก็ มี เรื่องที่ ญาติญาตินะฮะ เขา
เป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายลูกพี่ลูกน้องของพ่อค่ะ
นายสถิตสมนะอายุห้าสิบเจ็ดปีเขาก็เล่าให้ฟังว่า
สนิทกับนายอุดมมากนะคะ

พอรู้ข่าวก็เดินทางมาทันที
รู้สึกเสียใจมากที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์สุดสลดแบบนี้

เพราะที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใคร
ส่วนตัวลูกสาวก็รู้ว่าเพิ่งกลับมาจากทำงานในกรุงเทพได้ไม่นาน
ก็รู้ว่ามีแฟนแต่ก็ไม่ได้รู้อะไรไปมากกว่านี้
คือรู้แค่นี้เลยอะค่ะ แปลกใจตรงนี้แหละทำไมมันถึงเสียชีวิตกันทั้งครอบครัว ผมยังไม่ได้ เจออะไรเลย ปกตินี่ลูกสาวนี่
อยู่ด้วยไหม เขาไปทำงานนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เจอเขาเท่าไหร่หรอกเพราะส่วนมากมาเขา
ไปทำงาน รู้สึกว่าเขาจะมีแฟนนะ แต่รายละเอียดเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้รู้อีกอะ
ใจนะเดี๋ยวนี้แต่ผมก็อยากรู้ว่าสาเหตุจริงมันมาจากอะไรกันแน่

ไปดูบรรยากาศล่าสุดหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ำคืนวันนี้ที่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ นี่ฮะ เงียบสงัดเลย
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เนี่ยฮะ
โอ้โห วางเวงอะ แต่ว่าในบ้านยังมีไฟเปิดอยู่นะ ค่ะ
เข้าใจว่าอาจจะเปิดค้างไว้ตั้งแต่วันนั้นหรือว่าเจ้าหน้าที่มาเปิดเอาไว้ตอนเข้ามาตรวจสอบนะครับ
เมื่อช่วงเที่ยง รถก็ยังอยู่นะครับมีรถอยู่สองคันที่บ้านหลังนี้นะครับ
ทางเหนือนี่อากาศก็จะมืดเร็วฮะอากาศก็หนาวแล้วนะครับ อ่า
ชาวบ้านก็ไม่ได้ผ่านไปผ่านมาอะไรนะครับแถวนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่เอาป้ายมาติดไว้ที่หน้าบ้านห้ามเข้าออกชัดเจนนะครับ
สภาพบ้านเนี่ยคือประตูรั้วเนี่ยปิดอ่าแต่ถ้าดูจากด้านนอกเข้าไปเนี่ย
ประตูข้างในเนี่ยก็ไม่ได้ล็อกไม่ได้อะไรอะอืมอ่า
ว่าพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่น่าจะเข้ามาเก็บหลักฐานอะไรต่างเพิ่มเติมในบ้านหลังนี้นะครับ ค่ะ
ส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยนะคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่บ้านเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง ไปเจอปลอกกระสุนขนาด เก้า มม.
อยู่ใกล้ๆกับศพทั้งสามศพค่ะ ตำรวจพุ่งประเด็นไปที่เหตุฆาตกรรมโดยเฉพาะผู้ชายที่มาติดพันลูกสาว ก็จะต้องนำตัวไปสอบปากคำนะคะ ครับ อืม
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านเห็นทั้งคู่ออกจากบ้านไปด้วยกัน
แต่ไม่เห็นตอนขากลับเข้าบ้านครับเจ้าหน้าที่บอกว่าจากการสืบสวนเนี่ยค่ะ
รู้มาว่าพ่อแม่ของน้องแป้งเนี่ยนะไม่ชอบผู้ชายที่มาติดพันธุ์น้องแป้ง
อืมพยายามเตือนลูกสาวไม่ให้คบแต่ลูกสาวก็ยังคบกันอยู่
ก็เลยคนนี้ตำรวจบอกว่าต้องมาให้ปากคำกับตำรวจแหละ ตำรวจไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองไล่ดูกล้องวงจรปิดหน่อย
ช่วงประมาณห้าทุ่มมีการเปิดไฟที่หน้าบ้าน ครับ
แต่ไม่มีใครในกล้องวงจรปิดแต่พยานบอกว่าเห็นลูกสาวผู้ตาย
ก็คือแป้งอะค่ะกับแฟนนุ่ม คือห้าทุ่มเนี่ยมีคนมาเปิดไฟ
ใช่เหมือนกับแป้งกับแฟนนุ่มกลับเข้ามาตอนดึก
ยังมีคนอยู่ที่บ้านยังเคลื่อนไหวอยู่ ใช่อันนี้เป็นภาพ
มันก็ได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนแล้ว

ประมาณเที่ยงคืน ได้ยินเสียงดังสามนัด ใช่

คนที่ตำรวจอยากได้ตัวมาสอบปากคำ
มากที่สุดก็คือแฟนนุ่มของแป้งนะคะ

แฟนนุ่มคนนี้มีพ่อเป็นชาวไทยใหญ่

แม่ไปมีแฟนใหม่อยู่ที่อเมริกาครับ
ลูกชายคนนี้ที่มาติดพันธ
แป้งเนี่ยค่ะก็ช่วยพ่อ

แต่พ่อแม่ของแป้งเตือนแป้งตลอดเลยไง

ก็คาดว่าแฟนนุ่มคนนี้อายุสักประมาณ

ตำรวจก็กำลังไล่ตามตัวอยู่นะครับ